ไปดูเหตุการณ์นี้ที่จังหวัดอุทัยธานีค่ะ
มีเหตุการณ์ไฟไหม้แต่ที่น่าตกใจก็คือด้วยความที่
บ้านหลังนี้กำลังมีพิธีสวดพระอภิษฐรรมศพ

แล้วไฟไหม้โรงศพที่มีร่างของผู้เสียชีวิตอยู่ในนั้น

โอ้โห นี่นะคะบ้านหลังนี้ค่ะ
มีศพของในลีมาชัยภูมิอายุเก้าสิบ
บ้านอยู่ในพื้นที่หมู่สิบสองตำบลระบำอำเภอลานศักดิ์จังหวัดอุทัยธานี
ไฟไหม้ลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะ
ทั้งบ้านทั้งโรงศพที่มีร่างของผู้เสียชีวิต
ถูกเผาไหม้ไปพร้อมกัน
อาสาสมัครกู้ภัยอุทัยธานีพร้อมรถน้ำอบตในพื้นที่และใกล้เคียง
รวมถึงชาวบ้านก็มาช่วยกันดับเพลิง
เกือบสองชั่วโมงนะคะกว่าจะควบคุมเพลิงเอาไว้ได้
ทรัพย์สินในบ้านไปหมดเลยนะคะ
ญาติญาติก็ต้องมาอยู่ในเต็นต์ชั่วคราวกัน
ญาติเจ้าภาพงานศพนางสุบันอายุหกสิบหกบอกว่า
หลังเที่ยงคืนตัวเขากับญาติพี่น้องนอนไม่หลับก็คุยกัน
นั่งคุยกันไปคุยกันมาเอ๊ะมันมีกลิ่นเหม็นไหม้อะไรก็ไม่รู้

ก็ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีกลิ่นไหม้ไม่ได้มีไฟลุกไหม้อะไร
ก็กลับไปนั่งคุยกันต่อสักพักไฟพลึบเลย
ที่บริเวณทางเข้าบ้านแล้วไหม้แรงมากนะคะ
หม่ำอายุห้าสิบปีบอกว่าตำส้มตำอยู่ใกล้ใกล้กับจุดที่ไฟมันลุกมาเลยอะ
ตกใจมากทำอะไรไม่ถูกก็พยายามจะช่วยเอาน้ำสาดเพื่อดับไฟ
เห็นมองว่าช่องอิดบล็อกเนี่ยมันจะแดงแดงเลยข้างล่างอะนะพอสักพักหนึ่งดังปุ้งขึ้นนี่หันมา ไฟไหม้ก็จับสาดเลยมันไปเร็วมากนี่เกิดตรงตรง
นี้เลยเนี่ย ค่ะ ช่วงตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าดังบึ้มแต่ไม่ได้มาจากทาง
ยังไม่รู้สาเหตุนะคะที่เกิดเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้
เดี๋ยวต้องรอเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเข้าไปตรวจพิสูจน์หาสาเหตุที่แท้จริงค่ะ ครับ